ช่วงนี้เนี่ยบอกแล้วว่าจะต้องล้างท้องรอเลยนะครับ
เพราะว่าเรามีเมนูอร่อยมาฝากคุณผู้ชม
คือเราเคยนำเสนอไปแล้วหลายต่อหลายเมนูคุณชนะ
ที่เขามีการต่อยอดเมนูอาหารเนี่ย

อย่างเช่นที่เราเคยนำเสนอไปเนี่ยก็จะมี

จำได้ไหมเค้กฝอยทองลาวานี่ก็จะเป็นเค้ก

แล้วก็มีลาวาไหลออกมาหน้าตาแบบนี้

โด่งดังมากในโลกโซเชียลนะคะ

ซูชิเนี่ยปกติแล้วเนี่ยก็จะเป็นปลาดิบใช่ไหม
แต่ว่านี่คือซูชิคำไทย
ที่เป็นหมูย่างหมูจิ้มแจ่วอะไรแบบนั้นนะ
อันนี้ก็เป็นการต่อยอดอาหารเหมือนกันนะคะ
แล้วก็มีคนแชร์กันในโลกโซเชียลเยอะแยะเลย
อีกหนึ่งเมนูจำได้แน่นอนโตเกียวกะเพรา
โตเกียวกะเพราไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ได้เห็นในรายการของเรานี่แหละ
ถูกต้องเป็นโตเกียวกะเพราคือปกติโตเกียวที่เราทานก็จะเป็นไส้ธรรมดา
ไส้กรอกบ้างไส้ครีมไข่บ้างไส้ครีมบ้าง
แต่ว่านี่คือโตเกียวไส้กะเพราไข่เยี่ยวม้า
นี่แหละมันเด็ดมันแปลกจริง
เพราะฉะนั้น วันนี้เราก็เลยมีอีกหนึ่งเมนูที่อยากจะนำเสนอให้คุณผู้ชม
นั่นก็คือเมนูหมูทอดเบรกแตก
พูดแค่ว่าหมูทอดเบรกแตกเนี่ยมันไม่เห็นจะแปลกเลยใช่ไหม
แต่ที่มันแปลกเนี่ยก็คือเขาต่อยอดการทำหมูทอดเบรกแตก
กลายมาเป็นเค้กหน้าหมูทอด
โอ้โหสุดยอดแสดงว่าขายดิบขายดีขายดิบขายดี
ขนาดไหนเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันเลยวันนี้บุกมาถึงที่นี่แล้วค่ะ
ไปกันเลยไปกันเลยตามมาตามมาตามมา

พี่อาน่าเป็นเจ้าของร้านหมูทอดเบรกแตก

ที่มาที่ไปของร้านเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไงคะพี่อาน่า
คือตอนแรกเป็นพนักงานประจำอะนะคะ
เสร็จแล้วพอแต่งงานก็เลยมาเป็นแม่บ้าน
ก็เลยมีโอกาสได้เรียนทำอาหารคุณแม่สามีค่ะ
ก็เลยพอต่อมาพอชอบทำอาหารก็เลย ลองทำเป็นหมูทอดเนี่ยค่ะ ครับ อ๋อ
หมูทอดที่ร้านเนี่ยมีหมูทอดอะไรบ้างคะ

เป็นหมูทอดเบรกแตก หมูทอดเบรกแตกกับหมูเค็ม หมูเค็มเป็นหมู
ชั้นค่ะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ หมูทอดของพี่อาน่าเนี่ย เลือกส่วนไหนของมันมาทอดครับ ทำไมถึงเป็นสูตรเด็ดของเรา ค่ะ อ่า นั่นน่ะ อันนี้เป็นหมูใช่ค่ะ อันนี้เป็นหมูสันคอค่ะ ซึ่ง มีมันใช่ค่ะ มี มันแทรก ใช่ค่ะใช่ ค่ะ หมูเค็มเป็นหมูสาม หมูสันคอ มันจะ นิ่มๆใช่ไหมคะ อ๋อ ลวกแล้วหมูเค็มเหรอคะ ตรง คอมัน
ค่ะ ใช่ค่ะ แน่นๆ อันนี้จะเป็นหมูหมักสูตรพิเศษของเราอะนะ คะ อันนี้จะเป็น หมูสามชั้นแบบ เน้นๆเลยต่างกันยังไงบ้างสองอย่างนี้ ค่ะ
หมูเค็มเป็นหมูสามชั้นทอดจนมันมันเหลือ

เหรอ ใช่ เค้กข้าวเหนียวหมูทอด พี่อาน่ามีไอเดียการทำเค้กข้าวเหนียวหมูทอดมาจากไหนยังไงคะ คือเริ่มต้นนะคะไม่ได้ตั้งใจจะทำขาย คือเราจะทำให้เอ่อผู้ใหญ่ที่เราเคารพท่านหนึ่งอะนะ คะ เ พราะเราเป็นเจ้าของ ร้านหมูทอด ค่ะ อ๋ อ ครับ

ยิ่งขึ้น กลายเป็นเค้กหมูทอดที่ใครๆเห็นแล้วก็ต้องร้องว้าวเลยทีเดียวค่ะ ขั้นตอนแรกเริ่มจากนำข้าวสองชนิดที่ผสมกันมากดลงพิมพ์ให้แน่น จากนั้นต่อด้วยการนำหมูทอดเบรกแตกมาวางต่อจากข้าวชั้นแรกใส่ลงไปให้

อารมณ์เหมือนผ่าเค้กคุณผู้ชมพอเวลาผ่าลงไปปุ๊บคุณก็เลือกเอาเลยว่าจะเอาซีกเล็กซีกใหญ่นะครับค่ะ
แล้วนี่ที่ดูนะพอคุณอาน่าลงมีดลงไปมันไม่ได้เละออกมานะคือมันเกาะกันเหนียวหนึบ
เพราะว่ามันเป็นข้าวเหนียวใช่ไหมคะพี่อาน่าเราต้องมีวิธีการเลือกข้าวเหนียวด้วยไหม?
ใช่ค่ะเราใช้เป็นข้าวเหนียวผสม กับข้าวอีกชนิดหนึ่งอะค่ะ ค่ะ อ๋อ
มันก็เลยจะแบบเกาะตัวกันอยู่
พอ ตัด ออกมาแล้วมันก็จะอารมณ์เหมือนเค้กอะ เออเนี่ยดูดิโอ้โห แต่ละเออนี่นี่นี่นี่ นี่นี่โอ้โหแล้วเวลาใช่ ค่ะ เนี่ยนะคะ เออ เนี่ยค่ะค่ะ มันค่อนข้างจะเหนียวนิดนึงอะเดี๋ยว ช่วยนะคะ

กินอะไรดี ลองนี่ดู ค่ะ
นี่ค่ะ เค้กหมูทอด
เพื่อนของคุณผู้ชมอาจจะ เซอร์ไพรส์ ได้อีกหนึ่ง อรรถรส
ดูกันไปเต็มคุณชนะ
หน้าตามันก็จะออกมาเป็นแบบนี้เวลาเราผ่าออกมานะ

ข้าวเหนียวหมูมีหมูทั้งหมดสองชนิดด้วยกันนะคะ
มีหมูเค็มแล้วก็หมูเบรกแตก
ได้เวลาที่ดิฉันรอคอยที่สุดในโลกนี้
คุณชนะยังไม่ต้องก็ได้ค่ะพี่อาน่า

คุณต้องกินแล้วก็ต้องมีน้ำจิ้มด้วยนะ

คุณชนะคุณไม่ชิมเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวชิมเดี๋ยวชิม
เดี๋ยวคุยกับพี่อาน่าพี่อาน่าบอกได้ไหมได้ไหมว่า
น้ำจิ้มของเราเนี่ยเรามีการคิดค้นสูตรของเราอะไรยังไง
ค่ะ ตัวน้ำจิ้มเราใช้เป็นพริกสดค่ะ ครับ

แซ่บมากมาก แซ่บนัวเลยทีเดียวเพราะว่าเห็นใน วี ที อาร์ เนี่ย แซ่บมากมากค่ะ
ลูกค้าบอกติดใจในน้ำจิ้มถูกไหม ใช่
บางทีหมูทอดมันทอดให้อร่อยอย่างเดียวไม่พอ
น้ำจิ้มมันต้องได้ด้วย ลองซูมไปที่หน้าของน้องใบตองแล้วได้ดูที่ปากเขานะครับ
กว้างอาอ้ำ
อืมโอ้โห เป็นไง

มันนุ่มอะ มันนุ่มมากข้าวเหนียวนุ่มด้วย

น้ำจิ้มเด็ดจริงมีความเปรี้ยวเผ็ดนิดนึง ใช่ค่ะ

ผมชอบทานหมูเบรกแตก
เห็นแล้วก็อยากเล็งมาทานแล้วว่าจะลองกินดูสักที
สุดยอดอะ เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่สำหรับการกินเค้กนะคะ นี่เห็นไหมเห็นไหม เป็นไงคะ อืม
มันมีรสชาติเนื้อหมูของพี่มันมีรสชาติ
คือเคี้ยวเข้าไปรู้สึกของเครื่องเทศที่เขาหมักมา

มันหวานหอมมันแล้วก็ นี่กรอบอย่างนี้
คุณผู้ชมทานคู่กับข้าวเหนียวเนี่ยสุดยอดเลยนะ
ดูน้องใบตองทานทานจนไม่ทำงานแล้วเนี่ยเห็นไหม
พี่เอาหน้าเล่าให้ฟังหน่อย
พอเราได้รับการตอบรับจากเหล่าบรรดาลูกค้าที่มา
น่าจะเพิ่มทางช่องทางหลากหลายมากขึ้นถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่มช่องทางหลากหลาย เพราะว่าตอนนี้
เหมือนการตอบรับดีมากๆอย่างนี้ค่ะครับ
ตอนนี้ขายก็ประมาณ สิบห้า ก้อนต่อวันนะคะ

ยายามจะได้รับให้ได้มากกว่านี้แต่ว่าด้วยการวิธีการทำเค้ก

วันร้านตั้งอยู่ที่ไหนคะพี่อาณา
ที่ตลาดลุงเพิ่มหลังการบินไทยอะนะคะ
คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปที่ร้านเราก็จะซื้อได้เป็นหมู ทอดแบบ นี้ เฉพาะหมูทอด ใช่ค่ะ
แต่ไม่ได้เป็นเค้กถ้าคุณผู้ชมสนใจจะสั่งเป็นเค้กหมูทอดแบบนี้

งั้นขอหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อหรือว่าช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อหน่อยค่ะพี่อาน่า
ค่ะก็หมายเลขติดต่อนะคะ
โอ้โหสุดยอดค่ะคือตอนนี้เนี่ยรับออเดอร์ได้แค่วันละสิบห้าก้อนเท่านั้น
พยายามจะทำให้ได้มากกว่านี้ค่ะ เรียกกี่ปอนด์นะคะ?
อันนี้สองปอนด์ค่ะ สองปอนด์ ราคาหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท สองปอนด์หก ร้อยเก้าสิบเก้าบา โอ้

แล้วถ้าเป็นหมูเป็นขีดแบบนี้ขายยังไงคะ
ข้าวเหนียวอะคะ อ๋อ ข้าวเหนียวห่อละสิบบาท
พร้อมกับน้ำจิ้มรสเด็ดแบบนี้นะคะ
โอ้โหคือแค่หมูทอดเองแต่มาต่อยอดเป็นธุรกิจได้มากมายหลากหลายแบบนี้

ใช่ค่ะไอเดียเนี่ยเกิดขึ้นง่ายมากเลยจากการที่อยากจะนำหมูทอดที่เราทำขายอยู่แล้วไปให้ผู้ญาติผู้ใหญ่นะคะ ใช่ค่ะ
คือพี่อาน่าพูดถึงไอเดียในการทำมาค้าขายในยุคนี้หน่อยว่าเราต้องมีไอเดียเราต้องมีจุดขายยังไงบ้าง
คือจุดขายหลักของเราคือคุณภาพค่ะ เราเน้นคุณภาพแล้ว ก็แล้วก็ใส่ใจวัตถุดิบที่เราเลือกใช้อย่าง เงี้ยค่ะค่ะอืม ค่ะ อืมครับ
แล้วก็ฝากถึงนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่อยากจะทำอะไรมีไอเดียเก๋ๆออกมานิดนึงค่ะ ค่ะ
ก็ฝากถึงว่าอยากให้อยากให้มีใจที่รักใน ธุรกิจนั้นๆก่อนนะคะ แล้วก็อยากให้ผลิตคุณภาพออกมาให้ดีๆ เพื่อ ที่ได้ลูกค้าจะได้ตอบรับ ค่ะ อืม อืมอ๋อ
คือถ้าใส่ใจแล้วก็เรื่องของคุณภาพเน้นย้ำในเรื่องของตรงนี้รับรองลูกค้ามาเต็ม

ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณพี่อาน่านะครับ สวัสดีครับ

มากเลยในวันนี้ที่มาร่วมออกรายการกับเรานะ
โอ้โหแต่ละอย่างคุณผู้ชมก็ไปลองหาทานกัน

แตกแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้นะต้องขอขอบคุณทุกข้อความไลน์ที่คุณผู้ชมนั้นส่งมาให้กับเรานะครับ
เรื่องของสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างมีหลายวัดมากมาย
ใช่แล้วที่อยากจะเชิญชวนเราไปกราบไห้บูชา
ดานก็มีค่ะแล้วก็หลายคนก็บอกว่าดีรอลุ้นกันไปนะคะ

สำหรับการถ่ายทอดสดการออกรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
บ่ายสองโมงเดี๋ยวติดตามกันต่อไป

สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีติดตามกันให้ได้นะครับ

แล้วก็พี่อาณาด้วยเดี๋ยวเราลาไปพร้อมกันเลยนะครับ

สุดสัปดาห์หมดเวลาแล้วเจอกันใหม่

เหมือนเดิมตลอดข่าวเช้านี้แปดนา

จะ

สา